ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็เป็นเรื่องคดีความเป็นเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวขอเรียกชื่อนี้ว่าเป็นชู้รักช่างแอร์แล้วกันนะคือมันมีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งนะคะไปทำความรู้จักสนิทสนมกับครอบครัวหนึ่งเขาอยู่กันพ่อแม่ลูกนี่แหละแล้วผู้ชายคนที่ไปทำความรู้จักสนิทสนมเนี่ยเขาเป็นช่างแอร์
ผู้ชายคนนี้ที่ภรรยามีชู้เนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวไก่ใช่ไหมนะครับ แล้วทีเนี้ยเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจับได้ว่าภรรยามีชู้กับช่างแอร์ ใช่ค่ะ
เขาก็เลยเอาเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
พอโพสต์ไปเท่านั้นแหละนะครับทนายศักดาแสนบุญสิริเนี่ย
เห็นข้อความที่ผู้ชายคนนี้โพสต์ก็อยากจะช่วยเหลือทางด้านของคดีแล้วก็ข้อกฎหมาย
ถูกต้องทนายเนี่ยบอกเลยว่าถ้าไม่มีค่าทนายผมก็จะทำให้
ผมจึงฟ้องตามมาตราหนึ่งห้าสองสามวักสองเรียกค่าสายเมียโจทย์ห้าแสนบาท
ทีนี้ไม่ใช่แค่ทนายเองบอกว่าเรื่องนี้ยอมไม่ได้นะ
เป็นคดีความได้ผมจัดการให้เองเพื่อนบ้านของโจทย์
นี่ก็คือสามีที่ขายก๋วยเตี๋ยวไก่ก็บอกว่าแหมเห็นพฤติกรรมที่ช่างแอร์เนี่ย
เข้าออกบ้านอยู่เป็นประจำทนไม่ได้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สามีเนี่ยไม่ควรยอม
ก็เลยทำการเรียกว่าดำเนินคดีได้เหมือนกัน
ทีนี้นะคะทางด้านทนายศักดาเนี่ยนะคะก็บอกว่าจะดำเนินการให้
พร้อมทั้งอยากจะให้คดีนี้เป็นตัวอย่างถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ผู้เสียหายใครก็ตามที่ถือว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ย
ก็สามารถฟ้องร้องทางแพ่งได้ด้วยเหมือนกัน
คือผู้ชายที่เมียมีชู้เขาก็เล่าให้ฟังในโลกโซเชียลนะ
เขาบอกว่าเขามีภรรยาสุดที่รักแล้วก็ลูกเล็กสองคน
สามีหาเงินตัวคนเดียวคือตัวเขาเองหาเงินตัวคนเดียว
แล้วภรรยาเลี้ยงลูกอยู่บ้านรับส่งลูกไปโรงเรียนนะครับ
ส่วนช่างแอร์เนี่ยนะครับก็เป็นช่างเหมาติดตั้งล้างเติมน้ำยาแอร์นะครับ
รู้จักกันกับผมเลยติดต่อให้ไปล้างแอร์ที่บ้าน
ส่วนภรรยาเองไปเกิดสารสัมพันธ์กับช่างแอร์ขึ้นนะครับ

คือไปทำงานหาเงินตามปกตินะคะ
ส่วนลูกไปโรงเรียนช่างแอร์ก็มารับภรรยาของคุณสามีนี่แหละ
ไปทำงานวันละสองสามชั่วโมงทุกวันทุกวันทุกวันแบบนี้
อย่างที่บอกเพื่อนบ้านเห็นก็บอกว่าทนได้ยังไงก็มาบอกสามี
สามีก็เรียกภรรยามาคุยกันกลายเป็นทะเลาะวิวาส
ภรรยาบอกว่าจะไม่ขออยู่กินกับสามีอีก
แล้วก็มีการนัดชู้มาขนข้าวขนของออกจากบ้านไป
ลูกทิ้งสามีเอาไว้ไม่กลับมาบ้านอีกเลย
แต่เหตุผลสำคัญอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะที่ตัวสามีหรือว่า
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเขาโพสต์ทิ้งไว้ให้โลกโซเชียล
ได้รับทราบเหตุผลของภรรยาที่ไปมีชู้
เพราะภรรยาต่อว่าเขาว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ
ต่อว่าเขาประมาณว่าของช่างแอร์เนี่ยใหญ่กว่า
แล้วก็ทั้งเก่งกว่าเนี่ยเป็นเหตุผลที่ตัวสามีหรือ
ตัวพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็บอกว่าทนไม่ได้เหมือนกัน
แบบนี้มันเหมือนมาหยามผมผมเป็นสามีผมเป็นผัวคุณนะ
ของชู้อีกต่างหากนะฮะนี่แหละ
ตัวผู้เสียหายเนี่ยคือ

และเหตุผลก็เป็นเหตุผลที่ทนายศักดาแสนบุญสิริ
เขาบอกผมก็ยอมไม่ได้กับคุณสามีเหมือนกัน
ใช่เพื่อเป็นการยังไงรักษาศักดิ์ศรีฝั่งสามีที่มีทะเบียนสมรส

ก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวที่ในโลกโซเชียลเขาก็สนใจ
น่าจะเป็นกรณีตัวอย่างกรณีศึกษานะคะ